ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีห้าเมื่อสองวันก่อน

เคาะประตูบ้านที่ด้านหลังบ้านนะคะ
เหมือนรู้ว่าเป็นมุมที่แบบ

คือจอดรถหน้าบ้านเดินอ้อมไปหลังบ้าน
เคาะประตูบ้านแล้วพอคนที่อยู่ในบ้าน

เปิดประตูออกไปโดนยิงใส่นัดหนึ่ง

แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้
ที่มองเห็นคนร้ายที่ก่อเหตุ

แล้วก็ถือปืนเดินอ้อมไปด้านหลัง

นี่ค่ะ คนที่อยู่ในบ้านที่ถูกยิง

อายุสี่สิบสี่นะคะนี่ค่ะ

ลักษณะก็คือถูกยิงที่เบ้าตาขวา

เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้

เตรียมงานศพนะคะซึ่งศพของ
นายสถิตญาติบอกว่ายังอยู่

จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์

วันนี้แหละค่ะ คุณภูริพัฒน์
ทีมข่าวของเราก็เดินดูรอบนะคะ

คือไม่ได้อยู่ในที่รับตาคนนะคะ

ยังก่อสร้างไม่เสร็จดี
มีกล้องวงจรปิดอยู่รอบบ้าน

ประตูหน้าบ้านก็มีรอยกระสุนด้วยนะคะ

ไม่รู้มาก่อนว่าผู้ตายมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใคร

เขาก็ไม่สูงสิงกับใครอยู่แล้ว

เคาะประตูบ้านพอเขาเปิดประตูไป
แล้วยิงใส่เลยเนี่ยมันอุกอาจเกินไป
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ

เหมือนกับคนร้ายรู้ว่ามีกล้องวงจรปิด

คือเหมือนกับรู้ว่าหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดแน่

เพราะอาจจะคิดว่าไม่มีกล้องวงจรปิด

คนร้ายก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ค่ะ

นะคะ คือคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ

ไปเปิดประตูด้านหลัง

โดนร่างผู้ตายจนล้มลงเสียชีวิต

สองรูเพราะว่าเป็นปืนลูกซองอะนะคะ

แล้วก็เนี่ยค่ะสวมหมวกปิดบังใบหน้า

นะคะแม่บอกว่าไม่รู้จริงว่าใครมาฆ่าลูกแม่ถึงบ้านแบบนี้
เปิดใจเลยนะคะว่าลูกที่เสียชีวิตเนี่ยนะเกเรนะคะ
ครับเสพยาเสพติดเป็นประจำ เสพยาจนหลอน
มีปัญหากับคนในหมู่บ้านเกือบทุกคนค่ะแม่บอกว่าพ่อกับแม่เองเนี่ย
พ่อแม่แท้นะยังโดนเลย ลูกคนนี้ที่ถูกยิงตายเนี่ย
ทำร้ายพ่อแม่ตลอดนะคะโอ้โหโดนโดยเฉพาะตัวพ่อนะ
พ่อโดนต่อยโดนเตะโดนทุบอะค่ะแม่บอกแม่ยังเคยโดนถีบกลางหลังเลยนะคะ
เคยแบบถูกโยนถังน้ำขนาดใหญ่ โยนใส่ด้วย
แม่บอกว่าเจ็บปวดมากก็คือลูกชายคนนี้ คนที่ถูกยิงตายคนนี้แหละ
ชอบพูดว่าพ่อกับแม่ไม่ใช่พ่อแม่เขาไม่ใช่พ่อแม่แท้
ซึ่งจริงแล้วคือพ่อแม่แท้นะคะ แต่ด้วยความที่เสพยาเสพติดจนหลอนนะคะ
ครั้งหลังสุดก่อนที่ลูกชายคนนี้จะถูกยิงตาย
ก็ทำร้ายแม่นะคะทำร้ายทั้งพ่อทั้งแม่ชี้หน้าขู่เลย
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย ไปบอกญาติเอาไว้เลย ครับ
ทำศพกันเอาไว้ได้เลยขู่พ่อแม่เอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือพ่อกับแม่เนี่ยใช้คำว่าหนีหัวซุกหัวสุนเลยนะคะ
อืมไปอยู่ในตัวเมืองอุดรธานีแล้วแม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปไหน
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ยี่สิบสี่สิงหาคมครับ

แต่สิ่งที่ลูกชายเคยทำกับพ่อแม่
ก็ถือว่าบาปนั่นแหละ
แต่ไหนก็ลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว
มุมที่ว่าคนร้ายที่มายิงลูกชายแม่แม่บอกว่าก็ต้องฝากตำรวจอยากให้จับคนร้ายให้ได้นะคะ
เคยยันหลังแม่หน่อยแค่เดียว
ค่ะก็ทีแรกแกก็เร็วติ๊กน้ำพรใจก็ทื้อข้างทางนี้เนอะ

ก็มาหยัดหลังไปเตะพ่อสองบาทแล้วก็เอาอันไม้วัดน้ำเทียงมาทุบหัวพ่อ
ก็เรียกยิ้มออกก็บ่ออกลายดอกผมพอซุ่มๆจักน้อย
อันเว้าพื้นปัญหาน่ะ คือจัง เบิดบ้านอะไรเนี่ยดงบักไฟเนี่ย
สิบ่มีผู้ฮักมันพอหาคนดอกให้ว่า

ค่ะเพราะว่าคุณติดยาด้วยคุณกินยาด้วย
เพราะว่าแกเคยมีเลี้ยงมีแถวกับคนหลายคนเนี่ยเขาก็จับจุดบ่ได้จับมือไปดมบ่ได้แม่นบ่ นอกจากคุณแม่ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกับคุณแม่หมดเลยบอกว่าผู้ ครับ
โอ้โห ก็ไปมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านเขาจริง ก็เนี่ยค่ะก็โดยเฉพาะคนในครอบครัวพ่อแม่เนี่ย ผู้ตายเนี่ยไปหาเรื่องทะเลาะบ่อยมากนะคะ ครับ
ศพของนายสถิตเนี่ยนะคะหลังจากมาถึงบ้านญาติก็บอกว่าจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลหนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำพิธีชาปนกิจนะคะที่วัดป่าใกล้ๆบ้าน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะก็ทางพลตำรวจรีสมประสงค์พิมพิลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู
สั่งการให้เร่งตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะเพราะว่าคนในชุมชนคนในพื้นที่ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้เขาก็กลัวกันนะ
ว่าคนร้ายคือใครทำไมอยู่ดีก่อเหตุอุกอาจเคาะประตูบ้านแล้วยิงใส่เลย
ครับ ก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ คนร้ายมามอบตัวแล้วนะครับมือยิงคนนี้นะครับ ชื่อว่านายวัฒนางอบสูงเนินอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวอุดรธานีนี่ฮะ
บ้านอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายแปดกิโลเมตร ทีนี้คำถามที่ว่าโอ้โหทำไมต้องแต่งกายมิดชิดขนาดนี้ ทำไมต้องอ้อมไปหลังบ้านแล้วไปยิงเขาทำไม ค่ะ อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังนะฮะคือเอาเป็นว่าสรุปโดยเนื้อหาใจความเนี่ย นายวัฒนามือยิงบอกว่าปืนลั่น เขาบอกว่าปืนลั่น
เรื่องราวเป็นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ที่ตำรวจพาไปที่บ้านเนี่ยบ้านของตัวนายวัฒนาเองเนี่ยนะฮะแล้วก็บ้านที่เกิดเหตุด้วยเนี่ย
ก็มีหลักฐานเป็นพวกชุดที่ใส่ในวันนั้นแล้วก็ปืนลูกซองยาวด้วยนะครับที่ใส่ในคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็เสื้อผ้าบางส่วนมีซากหมวกไหมพรมที่พยายามเอาไปเผาทิ้งนะครับ
นายวัฒนาบอกว่าความจริงแล้ว เขากับนายสถิตผู้ตายก็เป็นเครือญาติกัน
นายสถิตผู้ตายเองกับพี่ชายของเขาเนี่ย ก็ สนิทกันอยู่นะ
ตัวเขาเองก็มักรับจ้างเกี่ยวข้าวจะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ยแถวบ้านผู้ตาย
แล้วชอบไปเสพยาเสพติดด้วยกันบ่อยครั้งนี่คืนวันเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
คืนนั้นมีฝนตกตัวเขาเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปไปส่องกบเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแต่งชุดแบบนี้
มีรองเท้าบูธอย่างนี้นะแล้วก็ต้องพกปืนติดตัวไปด้วยนะครับ
โดยวันนั้นก็มียาบ้าติดตัวไปด้วยอีกสามเม็ด แล้วอากาศมันหนาวก็เลยต้องแต่งกายมิดชิดหน่อย
ตั้งใจว่าจะไปบ้านผู้ตายแล้วก็ไปชวนกันเสพยาบ้า
พอไปถึงบ้านผู้ตายเนี่ยนะช่วงนั้นนะครับเขาบอกว่าเขาไปถึงแล้ว
เคาะประตูบ้านผู้ตายไม่เปิดแต่ว่าไม่เห็นมีไฟสลัวมองลอดผ่านประตูเข้าไปข้างใน
ก็เห็นว่านายสถิตผู้ตายเนี่ยเขากำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้าน
ก็เลยเคาะประตูเรียกแต่นายสถิตก็ไม่ยอมเปิด เคาะอยู่หน้าบ้านนะ
ก็เลยต้องเดินวนไปประตูหลังบ้าน ไม่ได้ไปแอบกล้องวงจรปิดอะไร
เขาบอกเขาเดินวนไปประตูหลังบ้านเพราะเรียกจากประตูหน้าบ้านแล้วไม่เปิด
พอไปเคาะประตูหลังบ้าน นายสถิตก็เดินมานะแต่ไม่ได้เดินมาเปิดประตูแบบใช้มือเปิด
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะบอกว่านายสถิตเนี่ยเดินมาแล้วใช้มีดดาบดันประตู
เพื่อจะเปิดประตู เพราะคิดว่าจะมีคนมาทำร้าย
ตัวเขาเองเขาก็ตกใจนะแต่พอเห็นนายสถิตเนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วปุ๊บ
จังหวะนั้นเขาก็ถือปืนถือปืนอยู่แล้วปืนมันลั่น
ปืนมันลั่นก็ตกใจก็รีบเดินหนีไปขี่จักรยานยนต์หนีกลับบ้าน
กลับบ้านก็เอาเสื้อผ้าไปเผา ค่ะ แล้วก็จะหนีไปอุดรนะฮะ
แต่พอเนี่ยเป็นของเป็นข่าวอะไรเขาเลยมามอบตัวดีกว่า
ทั้งสิ้นนะฮะผมจะมาชวนเขาเสพยาบ้า อืมแต่ปืนลั่น เคาะเรียกประตูหน้าบ้านไม่เปิดผมก็วนไปหลังบ้าน เขาเดินมาเปิดจังหวะผมถือ
ปืนปืนมันลั่นพอดีอย่างนี้นะ